มค
คุณผู้ชมครับแล้วถึงวินาทีสำคัญนะครับเรามารุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าความรักระหว่างคุณยายแดงที่มีให้ต่อคุณตาตินะครับว่าเขาจะผ่านวิกฤตตรงนี้ได้มากน้อยเท่าไหร่กับการตอบคำถามให้ครบสี่ข้อนะครับเพราะถ้าตอบถูกหนึ่งข้อ
รับเงินทุนไปต่อชีวิต หนึ่งพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
แต่ถ้าตอบคำถามถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

พร้อมไหมครับที่จะฟังเฉลยแต่ละ

ผมจะเลือกเฉลยคำถามจากเรื่องวัดระคังก่อนครับ
ซึ่งคำถามเรื่องวัดละคังนี้นะครับคุณยายแดงเป็นคนตอบนะครับ
คำถามเรื่องวัดระคังมีอยู่ว่า
ประตูเอกของวัดระคังมีชื่อว่าประตูอะไร
ประตูที่เจ็ดเอ่อประตูศูนย์เจ็ดค่ะ
ซึ่งคุณยายแดงเลือกตอบตัวเลือกที่สอง
ประตูพรมรังศรี

ถูก

ถูก

กอดกอดกอด
ประตูเอกเนี่ยนะครับก็คือประตูที่
เขาจะต้องเดินผ่านถ้าเข้าไปปล่อยปลาในวัดระคังเนี่ย

เพราะฉะนั้นรับเงินไปต่อชีวิต หนึ่งพัน บาท

เพราะฉะนั้นผมจะขอเลือกเฉลยในเรื่อง
วันสำคัญทางศาสนาก่อนครับ
คำถามเรื่องวันสำคัญทางศาสนามีอยู่ว่า
วันวิสาขบูชาปีนี้ ตรงกับวันที่เท่าไหร่

ซึ่งน้องนาเดียนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
คือวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคม
ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูก

น้องนาเดียเลือกตอบว่าวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคม
ซึ่งในปีนี้นะครับวันวิสาขบูชานี้
ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม

ถ้าเช่นนั้นมาฟังเฉลยข้อต่อไปครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

คำถามเรื่องนี้คุณแม่จันเป็นคนตอบนะครับ
คำถามเรื่องจังหวัดในประเทศไทยมีอยู่ว่า
ประเทศไทยตอนนี้มีกี่จังหวัด
จังหวัดค่ะคำตอบที่สี่
แม่จันได้เลือกตอบตัวเลือกที่สี่
นั่นก็คือ เจ็ดสิบแปด จังหวัด
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ตอนนี้ได้หนึ่งหมื่นนะครับเป็นหนึ่งหมื่นนะครับถูกหรือไม่ถูก ถูกครับ ผิดนะครับ แม่ก็ผิดเจ็ดสิบเจ็ดลูก
จังหวัดอย่างนี้ป่ะ ใช่ป่ะ เป็นไม่ใช่บอก จริง ๆ แล้ว
บึงกาลนะครับซึ่งแยกมาจาก

ไม่เป็นไรเรายังสามารถ

คิดว่าสิ่งหนึ่งเลยถึงแม้ว่าวันนี้จะพลาดโอกาสในเงินรางวัลไปแต่ผมว่าตากับยายโชคดีนะครับที่มีทั้งหลานแล้วก็ลูกที่ดี เขาไม่ทิ้งให้ตากับยาย ต้องอยู่กันเพราะว่าผมเห็นว่าบางครอบครัวนะ คือใช้ชีวิต

ลูกหลานไม่เคยมาดูดำดูดีเลยนี่ก็ถือว่าลูกคือทรัพย์อันประเสริฐของเรา

ผมคิดว่าอีกไม่นานอนาคตของน้องคงเป็นเสาหลักของครอบครัวได้
นะครับแล้วยังทำขนมขายอยู่ไหมลูกคอนเฟรก

สามห้าประมาณนี้ค่ะ แล้วหนูไปได้สูตรมาจากไหนลูก

แล้วก็ไปทำขายขายเพื่อนอย่างนี้เหรอลูก ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าใครที่สนใจนะครับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะ
ถ้าเผื่อว่าอยากจะได้เป็นของฝันหรือของของฝากเนี่ย
สามารถติดต่อมาทางเกมต่อชีวิตเราเนอะ
ได้ช่วยให้ได้เป็นช่องทางจำหน่ายให้น้องด้วย

ทันนะพี่เอเป็นกำลังใจให้นะลูกนะ
อย่าท้อนะไหนก็แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ

ก็คงได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตในวันนี้นะครับ
สรุปแล้วก็คือ๑๐๐๐บาทครับ

ผมขอให้คุณพระคุ้มครองครอบครัวนะครับ
รวมทั้งคุณตาคุณยายขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ

ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการในวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับแล้วที่จบลงไปนั้นนะครับ
ก็คือเรื่องราวชีวิตของคุณตาและคุณยายนะครับ
ที่ได้ใช้ชีวิตความรักอยู่กันมา

ว่าความรักไม่มีวันตายจริงครับ

ถ้าคุณผู้ชมนะครับมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสช่วยเหลือครอบครัวของคุณนะครับ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อในเกมต่อชีวิตนะครับ
เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ

ขอบคุณครับ
ใจนะคะที่เราตอบได้ข้อหนึ่ง
แต่เราก็เงินอันนี้ที่ได้เราได้พันเนี่ย
เราก็จะเอาไปรักษาแฟนค่ะโรคไตค่ะ
ต่อไปเราจะดูแลซึ่งกันและกัน
ขอบคุณทุกคนนะที่ให้กำลังใจเราทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ